ที่จังหวัดราชบุรีนะคะมีรถยนต์ฟอร์จูเนอร์
เขาขับมาด้วยความเร็วจากนั้นตัดหน้ารถสิบล้อแบบกระทันหัน
รถสิบล้อเขาก็ตกใจสิคะทีนี้เสียหลักนะคะในการควบคุมรถควบคุมไม่ได้
คนขับรถตู้เสียชีวิตเลยนะ คนขับรถตู้เนี่ยซวยไปนะฮะ
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้เป็นนาทีชีวิตเลยนะคะ
ซึ่งจะเห็นรถยนต์ฟอร์จูเนอร์คันนี้ออกมาจากแยก
แล้วก็ตัดหน้ารถสิบล้อแบบกระทันหันรถสิบล้อเขาก็หักหลบค่ะ
เลนไปชนกับรถตู้นะคะซึ่งทำให้คนขับรถตู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตชื่อนายอนันต์กองเกรดใหญ่อายุสี่สิบสองปี

เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมาค่ะ
ส่วนนายพรนรงพุทธรักษาคนขับรถฟอร์จูเนอร์คันต้นเหตุเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเองนะ จากการสอบสวนนายกิติพงษ์พันจบสิงห์
คนขับรถสิบล้อพ่วงให้การ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมุ่งหน้าเข้าอำเภอบ้านโป่ง
ขณะที่วิ่งมาทางตรงอยู่บริเวณสะพานไผ่สามเกาะ
มีรถฟอร์จูเนอร์วิ่งออกมาจากถนนเส้นเรียบคลองชลประทาน
ก็คือด้านซ้ายของกล้องวงจรปิดนี่นะคะ
พุ่งมาตัดหน้าแบบกระชั้นชิดเลย
รถของตัวเองเสียหลักบังคับไม่อยู่
ก็เลยออกขวาเบนออกขวาไปข้ามเลนพุ่งชนรถตู้
ชาวบ้านเรียกแยกนี้บอกว่าเป็นแยกวัดใจนะคะ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ ครับ